เอาวันนี้คุณชูวิทย์ไปไหน ไปกระทรวงคมนาคมค่ะ มีคนเรียกเขาก็ไปไง ไปไหนฮะ วันนั้นไปหน้าทำเนียบพูดเรื่องเรื่องรถไฟฟ้าใช่ไหม พูดเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มที่บอกว่ามีการล็อกสเปค มีการโอ้โหมีเงินทอนสามหมื่นล้านใช่ ไหมคุณศักดิ์สยามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอก ชูวิทย์แบบพูดใจเย็นๆอย่าพูดไปเรื่อย วันนั้นที่ออกมาพูดเนี่ย ตื่นมาลืมล้างหน้าแปรงฟันหรือเปล่า เรียกเขา อ่า อืม อุ้ย
ไปเลยจ้ะ สเปรย์ดับกลิ่นเหม็นกลิ่นเงินทอนน่ะ เออ
นี่น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดคน
โกง เออ นี้หน่อยจ้า
แถวนี้มันคนโกงเยอะเปล่าเนี่ย
กิจกรรมแรกเมื่อคุณชูวิทย์มาถึงกระทรวงคมนาคมนะคะ
เอาน้ำยาดับกลิ่นเหม็นเขาบอกว่ากลิ่นเหม็นที่ว่าคือกลิ่นเงินทอน
แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดคนโกงเอ๊ะแถวนี้มีคนโกงไหมนี่

เออป้าเป้ามา มาทำไมก่อน มาดูหน่อยเนาะ
คงมาติดตามสถานการณ์นะมาสังเกตการณ์

คุณชูวิทย์บอกว่านี่เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์
ประเด็นเรื่องการทุจริตเงินทอนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ช่วงบางขุนนลมีนบุรีสุวินทวง

มีการล็อกสเปคหลังจากการประมูลราคาครั้งแรกถูกล้มไป
เพื่อให้เอกชนบางรายเข้าหลักเกณฑ์แค่บริษัทเดียว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ออกมาบอกว่า

บางขุนนลมีนบุรีสุวินทวงเนี่ย
ทุจริตมีเงินทอนสามหมื่นล้านบาทเนี่ย

อันนี้คือที่ทำเนียบใช่ไหมวันนั้น เป็นภาพเก่านะฮะขวามือคุณศักดิ์สยามนั่นก็คือวันนั้นนะที่ วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ที่ทำเนียบวันนั้นที่ไปพูดนั่นแหละ วันนั้นใช่
หลังจากที่คุณชูวิทย์บุกไปทำเนียบแล้วพูดเรื่องนี้มันพาดพิงไงคนก็ไปสอบถามรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม
เขาเลยบอกสงสัยเช้าวันนี้คุณชูวิทย์ลืมล้างหน้าแปลงฟันละมั้งก็เลยพูดออกมาแบบนั้น
วันนี้ คุณชูวิทย์ก็เลยมาล้างหน้าแปรงฟันที่กระทรวงคมนาคมให้ดูจะๆไปเลยจ้ะ

ซึ่งจังหวะที่กำลังแปลงฟันอยู่ค่ะ
คุณสุขสมรวยวันธนีกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

แล้วมีคุณพักขพงศ์สิริกันธรมาศนะคะผู้ว่าการการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมเนี่ย

แล้วก็เอาสเปรย์เอาน้ำยาทำความสะอาดมาโชว์เฉย

เอกสารหลักฐานเดี๋ยวจะเอาไปให้นายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
และจะขอฝากน้ำยาบ้วนปากให้รัฐมนตรีศักดิ์สยามด้วยค่ะ
ลองดูจังหวะนี้หน่อยสิ
อะไรคุณไม่ก็ผมไม่มีเอกสารผมไม่ได้ติดต่อคุณนี่คุณเป็นรัฐมนตรีเหรอ คุณเอา ศักดิ์สยามมาดิเอาศักดิ์สยามมาโอ้มาดิทำไมเหรอใหญ่เกินไปแล้ว หรือไง หรือว่า ไปกินหูฉลไอไปกินไอไอไอปลาดิบอยู่ที่ ทองหล่อผมผมพูดเองไงคุณไม่ได้พูดไงต้องการมารับเอกสาร เป็นเลขา รัฐมนตรีไม่มี ขยายพูดเองนะคะพูดเอง
ได้เอกสารที่คุณชูวิทย์แสดงหรืออยากได้น้ำยาบ้วนปากคะ ได้น้ำยาบ้วนปาก ได้ยัง เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ ขอโทษค่ะ ไม่ค่ะ นี่ไงทำไมเหรอ ทำไมเหรอ นี่ถ้าคุณสาวกว่านี้จะทำเราดูน่ารักนะแต่ตอนนี้แก่แล้วคงไม่ไหวป่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มีการ
ปะทะคารมกันเลยอุ้ยจังหวะที่คุณชูวิทย์ไปกลั้วปากใกล้ๆดิ

คือตอนจังหวะกลั้วกลั้วคอมันใกล้มากไง

คือคุณสุขสมรวยเองก็ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะว่า

ลงพื้นที่จังหวัดสุรินกับบุรีรำถูกกำหนดไว้แล้ว
ก็เลยสั่งการให้เธอในฐานะเลขามารับหนังสือ

กล่าวหาเรื่องทุจริตเรื่องอะไรใช่ไหม
ก็อุตส่าห์จะลงมารับเรื่องรับหนังสือไง
ทำไมไม่เอามาไม่มีหลักฐานมาให้อะ คุณสุขสำรวมเนี่ย

บอกว่าไปกล่าวหาไว้แต่ไม่มีหลักฐานมาให้
ก็เลยอยากจะมาหาหลักฐานไงมาขอหลักฐาน
ใช่ก็ไม่เห็นเอามาเอามาแต่น้ำยาบ้วนปาก

คุณชูวิทย์บอกจะไปยื่นที่นายกเลยใช่ไหม
ไปยื่นที่นายกผ่านศูนย์ร้องเรียนความดำรงธรรมนะ

คือที่ออกมาเนี่ยไม่ได้รับเงินจากหน่วยงานหรือเอกชนอะไรเลย

ว่าถ้าพักภูมิใจไทยหาเสียงในกรุงเทพ
คุณชูวิทย์จะถล่มไม่ให้ได้สักคะแนนเดียว
ประกาศกล้าวอย่างอุ้ยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอีกแล้วเนี่ย

นี่ภาพวันนี้นะอันนี้คืออันนี้คือวันนี้นะ

ขอให้ตกนรกหมกไหม้ทั้งครอบครัว

ไม่ปีนี้ก็ขอให้ปีหน้า
สัตย์ปฏิญาณว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำอยู่นั้น
คือขบวนการชน
ลูกช้าง ข้าพเจ้าไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
แต่ถ้าใครรับเงิน
และกระทำการลกสเปคให้ประเทศชาติประชาชนเสียหาย
ก็ขอให้มันตกนรกหมกไหม้ทั้งครอบครัว
ไม่ปีนี้ก็ขอให้ปีหน้า
ขอให้มันชิบหายวายป่วง

หน้ากระทรวงคมนาคมค่ะ

ตอนนี้ให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมหลักฐานดูรายละเอียดแล้ว
ว่าทำให้กระทรวงคมนาคมเสียหายไหม
ส่วนประเด็นที่คุณชูวิทย์กล่าวหาเรื่องการล็อกสเปคใช่ไหมคะ
ครับอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลอยู่

หลักเกณฑ์การประมูลใหม่ทำให้เปิดกว้าง
ไม่กิดกันผู้ฟ้องแล้วก็สามารถหาพันธมิตรได้
เขาบอกเขายินดีดำเนินการตรวจสอบ